ของนางเอกหมอลำเสียงวิหกอย่างคุณอิงดาวที่บอกว่าจมน้ำเสียชีวิตคุณผู้ชมเคสนี้ค่ะที่ไปเล่นที่งานวันเกิดแล้วมันอยู่ริมสระน้ำสุดท้ายเสียชีวิตทีนี้คุณผู้ชมครับไปดูกันหน่อยค่ะบรรยากาศการร้องกรอนลำส่งดวงวิญญาณของอิงดาวค่ะ

โดยพิธีฌาปนกิจเนี่ยจัดขึ้นที่วัดสว่างอารมณ์ค่ะที่อำเภอผาขาวจังหวัดเลยมีญาติญาติมีแฟนคลับแล้วก็คนรู้จักเนี่ยมาร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของอิงดาวเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมีพิธีฌาปนกิจอิงดาวนะคะก็มีการนิมนต์พระมาสวดบังสุกุลแล้วทีมงานคณะหมอลำเสียงวิหกเนี่ยก็นำ

ความเชื่อต่อไปด้วยอะค่ะ ครับ